กางเกงช้างเนี่ยนักท่องเที่ยวต่างชาติ
จะยุโรปจะเอเชียมาไทย

ตอนนี้เนี่ยทำให้การแต่งตัวดูเรียบร้อยมากขึ้นในมุมมองของต่างชาตินะ

ขาสั้นใส่กระโปรงสั้นเอ้ยไม่ได้ใส่กางเกงช้างดีกว่า

แล้วก็ยังช่วยต่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนด้วย
ติดตามจากรายงานของพี่ก๊อฟทัศนัยโคตรทองครับ
กางเกงช้างจริงแล้วก็เป็นกางเกงธรรมดาธรรมดา
ที่หลายคนชอบสวมใส่เพราะใส่สบายราคาถูก
และลวดลายก็สวยเป็นเอกลักษณ์เพราะเป็นลายช้าง
แต่ที่ทำให้โด่งดังจนกลายเป็นกระแส
เพราะต่างชาติซื้อไปสวมใส่และโพสต์รูปลงโซเชียล
จนกลายเป็นเทรนด์ฮิตติดลมบน
แต่ที่มาที่ไปที่ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติ
รู้จักกางเกงช้างเพราะว่าเมื่อมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เที่ยวไทยแล้วมักจะใส่กางเกงขาสั้น
กันทั้งผู้ชายและผู้หญิงเพราะเมืองไทยอากาศร้อน
แต่พอจะเข้าไปที่วัดหรือสถานที่สำคัญสำคัญต่าง
ก็จะกลายเป็นว่าเข้าไม่ได้เพราะแต่งตัวไม่สุภาพ
ก็เลยเกิดเป็นธุรกิจให้เช่ากางเกงช้างใส่
ราคาตัวละห้าสิบบาทพ่อค้าแม่ค้าก็มีรายได้
นักท่องเที่ยวก็มีกางเกงที่สุภาพใส่เข้าไปในวัดโดยไม่ต้องซื้อ
แถมยังนำกลับมาหมุนเวียนผลัดกันใส่ได้อีกเรื่อยไม่เปลืองทรัพยากร
เหมือนอย่างเช่าผ้าอย่างนี้ มาสัก ห้าคนพาลูกมาอย่างเงี้ย
เราก็ให้เขาเช่าประมาณ พ่อแม่ ลูกก็ให้เขาใส่ฟรี
เหมือนแบบว่าช่วยเขาไปด้วยในตัวว่าเขาจะได้เข้าไปเที่ยวได้
คือว่าเขาแต่งตัวไม่เรียบร้อยเราก็อยากจะช่วยเขาด้วย
ถ้าอยู่ตรงนี้เราก็ต้องแบบ เราอยู่ตรงนี้มานานแล้วใช่ไหม
เราก็อยากจะช่วยเขาช่วยเขาให้ได้เข้าด้วย
จากการเช่ากางเกงช้างใส่ช่วยทำให้การท่องเที่ยวเป็นแบบรักโลก
รักสิ่งแวดล้อมแล้วแต่เหนือสิ่งอื่นใด
นั่นก็คือน้ำใจของคนไทยนี่แหละครับ
ที่ช่วยส่งเสริมให้การท่องเที่ยวของไทยเดินหน้าต่อไปได้อย่างยั่งยืน